เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ระเบิดรถยนต์และยิงถล่มซ้ำในพื้นที่จังหวัดปัตตานี
ผู้เสียชีวิตก็คือคนขับรถนะคะและเป็นผู้นำทางศาสนาด้วย
ในทางการสืบสวนของเจ้าหน้าที่นะคะคาดว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยจะก่อเหตุกับรถผิดคัน
เพราะรถคันนี้ของผู้นำศาสนาที่ขับไปมีลักษณะเหมือนกับรถเจ้าหน้าที่ของรัฐ
อย่างไรก็ตามข้อมูลนี้นะคะน่าจะชัดเจนน่าจะชัดเจนมากขึ้นนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ตำรวจเองก็ได้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้วนะคะ
ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นบนถนนสายบ้านควนลาแหม่บ้านคลองช้าง
อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีค่ะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปัตตานี
ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีกำลังลงพื้นที่ตรวจสอบพร้อมสั่งปิดเส้นทางดังกล่าวชั่วคราวนะคะ
ซึ่งก็พบว่าบริเวณเสาไฟฟ้าริมถนนถูกลอบวางระเบิดแล้วมันหักโค้นลงมา
ล้มพาดกับถนนแรงระเบิดเกิดหลุมลึกค่ะ
สี่สิบเซนติเมตรกว้างสามสิบเซนติเมตรมีปลอกกระสุนตกเกลื่อนสามสิบปลอก
เลขทะเบียนเก้าสี่สามปัตตานีอยู่ริมทางค่ะ
และไปชนกับยางพาต้นยางพาราด้วยพบร่องรอยลักษณะเป็นรูกระสุนปืนบริเวณประตู
และกระจกด้านคนขับพลุนค่ะนับได้ประมาณสี่สิบ สามสิบรัวค่ะ
ภายในรถพบผู้เสียชีวิตถูกยิงค่ะ
ชื่อว่านายรอมลีวังเงาะอายุสามสิบห้าปี
มีตำแหน่งเป็นโต๊ะบิหลั่นประจำมัสยิดคลองช้าง
สอบสวนทราบว่าก่อนหน้านี้นายรอมลีผู้ตายขับ
รถจากมัศยิตจะกลับบ้านนะคะพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
มีคนร้ายไม่ทราบจำนวนค่ะจุดชนวนระเบิดแสวงเครื่องก่อน
ประมาณสิบกิโลกรัมฝังไว้โคนเสาไฟฟ้า
ทีนี้เสาไฟฟ้าล้มลงมารถของผู้ตายเสียหลักถลาย
ตกข้างทางไปชนต้นยางพาราคนร้ายอีกชุดดักอยู่ในป่านะคะ
ยิงถล่มใส่รถทันทีแล้วหลบหนีเข้าไปในป่าค่ะความคืบหน้าล่าสุด
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจหาหลักฐานอีกครั้งนะคะพบปลอกกระสุนปืน
เอ็ม สิบหก ยี่สิบหก ปลอกกระสุนลูกซองสามปลอก
นอกจากนี้พบชิ้นส่วนระเบิดและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ
หลักฐานทั้งหมดส่งไปตรวจหาความเชื่อมโยงกลุ่มผู้ร่วมก่อเหตุ
น่าจะรู้ผลประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ ส่วนร่างของนายรอมลีญา
ประกอบพิธีฝังตามศาสนาอิสลามเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
พลตรีคมกริตรัตนฉายาผู้บังคับหน่วยปฏิบัติการเฉพาะกิจของปัตตานี
เปิดเผยว่าฝ่ายความมั่นคงส่วนที่กำลังไล่ล่ากลุ่มคนร้ายต่อเนื่อง
พบว่าคนร้ายใช้พื้นที่ป่าในการหลบหนีมีการเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านด้วย
คาดว่าน่าจะมีบุคคลเข้ามาช่วยเหลือพาหลบหนีค่ะอย่างไรก็ตามช่วงเช้า
เจ้าหน้าที่เชิญตัวผู้ต้องสงสัยมาหนึ่งคนเป็นผู้ชายนะคะมาที่ศูนย์ซักถามในค่าย
อิงคยุทธบริหาร เนื่องจากมีพยานระบุว่าเห็นอยู่ในจุดเกิดเหตุค่ะ
ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีระบุว่าการก่อเหตุครั้งนี้เป็นการสูญเสียของผู้นำศาสนาในพื้นที่นะคะ
ที่ต้องมาเสียชีวิตจากการกระทำของคนร้ายที่หมายจะก่อเหตุกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ
แต่ ผิดตัวค่ะเนื่องจากผู้ตายใช้รถเก๋งที่มีลักษณะคล้ายกับรถเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ในข้อมูลทางสืบสวนของเขา
การข่าวของเขานะคะ เป็นเป้าหมายอยู่เชื่อว่าผู้ก่อเหตุครั้งนี้เป็นฝีมือของ
ทั้งนี้หากพบว่าผู้บุคคลใดให้ความช่วยเหลือ
หรือให้ที่พักพิงจะถูกดำเนินคดีด้วยเช่นกันค่ะ
แล้วก็ผู้ตายเป็นโต๊บิลันเป็นผู้นำศาสนา
เป็นที่นับถือของชาวบ้านแล้วเหตุการณ์มันมาเกิดขึ้น
ก่อนที่จะเข้ารอมดรเดินถือศีลอด
แล้วมันเกิดจากการยิงผิดตัวเนี่ยนะคะ